พี่ฮายไปเปิดรำวงย้อนยุค

อาจจะมีโชคกลับไปถึง

ทำไมถึงจะได้สามสิบล้านบาทกลับบ้านไป

แม่ฮายอภพรนครสวรรค์ของเรา

แล้วก็น้องมอสวัฒนาเพชรสุพรรณค่ะ

นำลูกวงชุดใหญ่กว่าร้อยชีวิต

ไปเปิดวงรำวงย้อนยุค
ที่วัดพระธาตุดอยคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

ก่อนขึ้นเวทีเนี่ยแม่ฮายก็ถือโอกาสไปกราบหลวงพ่อทันใจ
ขอพรให้ตัวเองมีโชคมีลาบ

ที่เราบอกว่าแม่ฮายเนี่ยอาจจะได้โชคใหญ่ สามสิบ ล้านบาทกลับบ้าน

เพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่ฮายเนี่ยไปเจอกับป้าอ้วนดอยคำ
ใครติดตามข่าวสารใครเป็นแฟนคลับเรื่องตัวเลข
จะรู้จักป้าอ้วนดอยคำเป็นอย่างดี
คุณป้าเสื้อสีชมพูเห็นไหมคะ

ที่ใส่แว่นเสื้อสีชมพูอ่อนยืนข้างยืนเทียบกับพี่ฮายเลย

คุณป้าคนนี้เนี่ยนะป้าอ้วนเนี่ยเป็นเจ้าแม่ดวงดี

แล้วป้าอ้วนมอบหลวงพ่อทันใจทองคำ
แล้วก็สลากินแบ่งรัฐบาลจำนวนสามชุด

หกหนึ่งสองเก้า โอ้โหฉันเห็นแต่หนึ่งสองเก้ามาเลย

นี่นี่หนึ่งสองเก้า นี่นี่ สองศูนย์หกมันเบอร์
ชุดข้างล่างชุดข้างล่างมาเต็ม

และชุดสุดท้ายอาจจะไม่เห็นกัน

เอาไปเลยหกตัว
นี่แหละค่ะป้าอ้วนก็จับให้แม่ฮายขึ้นมา

อาจจะให้โชคแม่ฮายก็ได้

ฮายกระซิบมาด้วยว่าปกติเนี่ยกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจมาแล้วหลายครั้ง
แล้วที่ผ่านมาก็เคยให้โชคใหญ่นะคะได้โชคใหญ่เหมือนกัน
หรือมีเรื่องที่ประสบความสำเร็จตลอดเลย
รอลุ้นว่าครั้งนี้ค่ะแม่ฮายจะมีโชคใหญ่แบบว้าวระเบิดระเบอร์
ชุดชุดละห้าใบ เออถ้าถูกเนี่ยสามสิบล้านนะแม่นะ ค่ะ
ที่นิ่งไม่ใช่อะไรนะทำไมอะคิดคำนวณอยู่
เราจะซื้อตามเขาไหวไหมล่ะเลขเยอะขนาดนี้

หวังว่าป้าอ้วนนะคะก็จะให้โชคแม่หายกันละกัน
ไปต่อกันละกันค่ะส่วนคนนี้มาเต็มเล่นจริงเจ็บจริงทุกงวด
เขาบอกแบบนั้นพี่มนต์สิทธิ์ค่ำซอยกางมาเป็นพัดเหมือนเดิมเลย
เพิ่มเติมคืองวดนี้ขอเรียกตัวเองว่าน้องมนต์

น้องมนต์เนี่ยบอกว่างวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ น้องมนต์ชอบ
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ติดไม้ติดมือเอาไว้มันไม่ผิดกฎหมาย

อุ๊ยพี่มนต์หมายถึงอะไรเนี่ยน้องมนต์
หมายถึงว่าพ่อค้าเขากักเอาไว้ ลอตเตอรี่นี่แหละ
ในมือน้องมนต์นะคะมีไม่ต่ำกว่าสิบใบ
คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วทุกครั้งนะคะเวลาแกโชว์ไอ้ที่เป็นพัดเนี่ยนะ
มันไม่ตรงกับเลขที่แกโพสต์เลย
ไปดักคอเขาเลขยังไม่ออกอย่าไปขัดโชคเขา
แล้วสุดท้ายพอวันที่สิบหกวันที่หนึ่งดิฉันถูกอีกแล้วพ่อน้องมนต์ถูกอีกแล้วเออรอดูนะคะงวดนี้